ก็มีกลุ่มมวลชนเคลื่อนไหวนะฮะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวให้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศด้านนอกหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีกลุ่มมวลชนเป็นกลุ่มโมกหลวงริมน้ำนะคะ

เนี่ยถามว่าเอกสารที่ถืออยู่ในมือนั่นคืออะไร

คือตั้งใจจะเข้าไปในสภาปริ้นใบลาออกมาขนาดนี้
จะเอาใบลาออกไปให้สวได้เขียนได้เซ็น

อาจารย์สุขุมอาจารย์สุภาพอยากรู้ไหมฮะ
ว่าในใบลาออกที่เขาปริ้นต์ออกมาเขียนว่าอะไรบ้าง

ใบลาออกถึงสมาชิกวุฒิสภาจากประชาชนนะครับ
เรื่องขอลาออกเรียนประธานรัฐสภาไทย
ข้าพเจ้าสมาชิกวุฒิสภาของรัฐสภาไทย
ผู้ทำการลงมติเลือกนายกสวนเสียงฉันธรรมติของประชาชน
งดออกเสียงในการลงมติครั้งนี้
มีความประสงค์ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกวุฒิสภาของรัฐสภาไทย
เนื่องด้วยเหตุผลแล้วก็เว้นบรรทัศน์ให้เขียนเหตุผล

ให้ประชาชนเติมข้อมูลในช่องว่าง

ประชาชนสามารถเติมคำตอบลงในช่องว่างได้ว่า
เหตุผลที่สวต้องลาออกเพราะอะไร

ก็เป็นการต่อสู้ที่โดยสันติ

คือสิ่งที่เรากังวลก็คือว่ากลัวจะไม่เป็นโดยสันติ

เป็นช่องทางเขาที่เขาต้องการแสดงออก
หมายความว่าคนที่ทำเสนอใบนี้นะ
แต่ว่าการแสดงออกของสว
ก็ คงตาม ของเขา ไม่ใช่ สิ่งที่สิ่งที่เรียกว่าตามครรลอง

สวที่ที่บอกว่างดโทษไม่รับ
แต่การ งดออกเสียง
การไม่มาเนี่ยคือการขาดความรับผิดชอบ
ครับ อือฮึ นะ ค่ะ นี่แหละก็เลยมีการปริ้นนะคะปริ้นใบลาออกมาแบบนี้
แล้วก็ดูตำรวจในสภาเองก็มีการประกาศให้มวลชนถอย